คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ที่เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
พบศพผู้ชายคนนึงค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าที่ขอนแก่นนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายมานพอำเท้าหรือเปี๊ยกอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
แล้วก็สภาพศพก็คือนอนอยู่ที่พื้นในห้องเช่า
เหมือนกับมีสำลีอุดจมูกอุดปากอุดอะไรเอาไว้หมดเลย
เหมือนกับทำแผลเอาไว้ไม่ให้เลือดไหลเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือแฟนของผู้เสียชีวิต
แต่แฟนเนี่ยเป็นสาวประเภทสองคบกันมาตั้งเจ็ดปีชื่อว่าน้องมาย
จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอตัวน้องมายคนนี้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดนี่นะคะล่าสุดมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพน้องมายเอาไว้ได้เหมือนกับกำลังไปทิ้งขยะอะไรสักอย่าง
นายทันพิชารอดหนองเข็งหรือน้องมายสาวประเภทสอง
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ค่ะมีภาพนี้ค่ะ
คือตำรวจสพเมืองขอนแก่น
เขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพื้นที่ใกล้เคียงกับห้องเช่าที่พบศพ อ่า
นี่ค่ะประมาณตีสี่ครึ่งยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
นี่นะคะเป็นภาพนี้ ตีสี่ครึ่งยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมใช่ไหมฮะ
เหมือนกับฮิ้วถุงดำสองใบกับกระเป๋าอีกหนึ่งใบไปทิ้งขยะ
แล้วช่วงสายสายวันนั้นเนี่ยก็มีคนมาพบศพ
นายมานพนี่ค่ะแล้วก็เหมือนกับหนีไปเลยอะ
ในถุงดำเลยคาดว่าน่าจะเป็นหลักฐานของคดีนี้
อาจจะมีอาวงอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ เพราะว่าเขาพยายามเช็ดเลือด

มีภาพสี่จุดนะคะคือสี่มุม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ารู้เบาะแสเส้นทางที่คาดว่าน้องมายผู้ต้องหาคนนี้ใช้หลบหนีแล้ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม

นี่นะฮะพลโดตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นบอกว่าคดีตอนนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ
หลังจากชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ต้องหา
ซึ่งตอนนี้สารอนุมัติหมายจับให้แล้วนะครับ
พบเบาะแสล่าสุดยังอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
สพเมืองขอนแก่นด้วยตอนนี้ก็วางแนวทางในการสืบสวนร่วมกันทุกวัน
มั่นใจว่าหลักฐานที่มีพยานที่มี
สามารถที่จะเอาผิดผู้ต้องหาได้
ส่วนข้อหายังต้องรอให้ได้ตัวผู้ต้องหารายนี้มาสอบ
ปากคำก่อนนะครับ หากเข้าข่ายความผิดใดก็จะแจ้งเพิ่ม
เติมจากความผิดที่ขอสารอนุมัติหมายจับเอาไว้ตอนนี้ขอ
เวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนมั่นใจว่าจะได้ตัวเร็วนี้นะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ขอความร่วมมือจากคนที่เห็นเบาะแสของ
มายนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่น
ถึงแก่ความตายก็ขอให้แจ้งเบาะแสด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์สภ.ค่ะเมืองขอนแก่น
ก็หมายเลขศูนย์ สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สองนะฮะ
สพเมืองขอนแก่นนะครับ